บ้างคุณผู้ชมคะที่บุรีรัมย์ค่ะเป็นเรื่องของความรักที่ คือลูกบ้านคือคนที่เป็นต้นเหตุเนี่ยก็ คือผู้ใหญ่บ้านความ รักของผู้ใหญ่บ้านที่ทำให้ลูกบ้านถึงขั้นจะล่ารายชื่อเพื่อที่จะเอาเรื่องเลยนะคะเขาไม่ยอมเพราะว่าเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไปมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาว กับภรรยาของคนอื่นนะฮะอืมฮะ ครับอืม คะ ทั้งๆที่ต่างฝ่ายต่าง

แล้วก็ผู้หญิงคนนี้เนี่ยต่างฝ่ายต่างก็แต่งงานแล้วก็มีลูกกันหลายคนแล้วโอ้ก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากเลยทีเดียวนะคะชาวบ้านเนี่ยถึงกับว่าเออจะมีการล่ารายชื่อขับไล่ผู้ใหญ่บ้านกันเลยเพราะว่าก็มองว่าเป็นการกระทำที่เข้าข่ายผิดศีลธรรมนะคะกำนันตำบลสวายจีกนายสมอินกะเชิญรำบอกว่าคือสองคนนี้เนี่ยเขาหนีออกจากหมู่บ้านไปได้ประมาณห้าวันเพิ่งจะกลับเข้ามาแล้วก็ยอมรับนะคะว่าอยากจะอยู่ร่วมกันแบบ
สามีภรรยา สามีของผู้หญิงเนี่ยไม่ยอมหย่าให้นะคุณณัฐพงศ์เพราะว่าเขายังมีทรัพย์สินร่วมกันอยู่ ฝ่ายหญิงเนี่ยสุดท้ายไปทำเรื่องยอมยกที่ดินที่เป็นชื่อตัวเองทั้งหมดให้กับลูกสองคน เออ เขาเด็ดเดี่ยวด้วยกันทั้งคู่คือ ฝ่ายหญิงเนี่ยไปเคลียร์ในฝั่งของตัวเองก็คือไปดูเรื่องทรัพย์สินนะยครับ โอ้ถ้าถ้าอย่างนี้ คือฝ่ายหญิงก็ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวแล้วนะ เออ กให้ลูก สามีก็เลยอะยอมยก ภรรยาให้ผู้ใหญ่บ้านไม่ติดใจอะไร แต่ว่าภรรยาของฝั่งผู้ใหญ่บ้านไม่ยอม ครับ ฮะ

ก็ไม่แปลกใจนะคุณณัฐพงศ์นะคะรักโอละวนวัยโอละเวงค่ะ
ล่าสุดทางสามีของฝ่ายหญิงเปลี่ยนใจนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะคุณอุกฤษหงไทยสงฆ์ประหลัดอาวุโส
อำเภอเมืองบุรีรำบอกว่าได้รับหนังสือร้องเรียนจากสามีของฝ่ายหญิงค่ะ
ให้เอาผิดกับผู้ใหญ่บ้านให้ถึงที่สุด
ทางอำเภอก็ออกหนังสือถึงผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ฝ่ายหญิงรวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ค่ะ
ให้มาพบกันที่อำเภอเพื่อที่จะสอบสวนหาข้อเท็จจริง
สิ้นเดือนนี้ค่ะสามสิบกรกฎาคมและถ้าพบว่าผิดจริง
อันนี้ก็จะต้องดำเนินการตามวินัยของกรมการปกครองอย่างเฉียบขาด
เพราะว่าอย่าลืมว่าดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะ
ท่านก็บอกว่าไม่ละเว้นแล้วก็ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ